อย่างที่เราเรียนให้ทราบนะครับว่าช่วงที่แล้วเนี่ยเราจะมีการวิเคราะห์วิจารณ์มวย

นะครับสองมุมสองหนุ่มสองมุม แต่หัวใจเดียวกันนะครับ ครับ

ผมชัยสิทธิ์อาจารย์บี้อมรชัยเพิ่มภูมิครับ
มาปล่อยของเหมือนเดิมพูดผิดทีมงานหัวเราะเลย
วันนี้คู่เอกนำรายการนี้สำคัญนะครับ

ก็มีความสำคัญสามอย่างนะคู่เอก

ระหว่างปากกาเหล็กต่อหลักสองเจอกับช่อฟ้าทอแสงเทนน้อย

คู่นี้เคยชกกันมาที่เวทีมวยราชดำเนิน

ทางฝ่ายช่อฟ้าเป็นฝ่ายชนะคะแนนครับ
มาวันนั้นต่อยร้อยยี่สิบเจ็ดปอนด์ต่อยกลางคืน
วันนี้มาต่อยที่เวทีมวยไทยรัฐมาต่อยกลางวันครับ
ปากกาเหล็กเป็นมวยบูทรหด ปั้มตีรุนแรงครับ มีฮึดตลอด
ส่วนช่อฟ้าก็เป็นมวยทรหดเช่นกันครับ

ผมยังมองไปที่ที่ปากกาเหล็กครับ

ใช่ครับ ใช่ครับ ส่วนปากกาเหล็กก็มาชนะช้างศึกเอาไว้อ่า
ไปที่ปากกาเหล็กนะคนที่เคยแพ้มา
ใช่ครับแก้มือได้ ส่วนคู่รองนะครับ

แสนเหลี่ยมบ้านเจริญสุขเจอกับราชสิงห์โรงเรียนกีฬาโคราช ครับผม ครับ แสนเหลี่ยมนี่มวยจังหวะฝีมือเลยครับเตะเข่าแม่นยำฉลาดหลักเหลี่ยมดีกว่าครับ จะชนะครับราชสิงห์รา
วุธเตะต่อยศอกรุนแรง แต่ก็จะแพ้หลักเหลี่ยมของแสนเหลี่ยมครับ ครับ
ชอบความเก่าของแสนเหลี่ยมนะไม่ได้ชอบความสดของราชสิงห์
ส่วนคู่ที่สองนะครับพิชิตชัยเจอกับพึ่งหลวง
ครับคู่นี้มองไปที่พิชิตชัยครับอาวุธรุนแรงครับ
ผึ้งหลวงนี่ปลายมวยเข่าครับ ครับมองไปที่พิชิตชัยครับ
ส่วนคู่แรกของการถ่ายทอดสดนะครับยอดขุนพลเจอกับเพชรเมืองย่า
คู่นี้โอ้โหเป็นมวยล้างตาพี่ชัย

คือแบบว่าต่อยเสร็จยังเบียดกันนะครับ
แต่วันนี้ก็คิดว่าครับยอดขุนพลย้ำชัย
อืมอะ ปล่อยของ

เดี๋ยวดูนะครับว่าจะทีเด็ดหรือว่าทีเดียวเก็ด

เป็นการชิงแชมป์ครั้งแรกของศึกยอดมวยไทยรัฐด้วย

ผมเอกชุมพรแล้วก็พี่ชัยสัจอาจารย์ดี

เดี๋ยวเข้ารายการสดหลังจากจบรายการเรานะครับ
ก็จะมีทัศนะอีกครั้งหนึ่ง
ก่อนที่คู่มวยแต่ละคู่จะขึ้นชกเลย
วนกันหน่อยนะครับโปรแกรมวันนี้เป็นอย่างไรบ้าง

เป็นการเจอกันของยอดขุนพลวยืนยง

น้ำหนักให้กับเพชรเมืองย่า

มีมาหนึ่งร้อยสิบสี่ปอนด์ค่ะ

เจอกับพึ่งหลวงเพชรสี่หมื่น
คู่รองวันนี้นะคะรุ่นใหญ่เหมือนกัน

เจอกับราชสิงห์โรงเรียนกีฬาโคราชค่ะ

เส้นแรกของศึกยอดมวยไทยรัฐ

เจอกับช่อฟ้าทอแสงเทียนน้อย
อันนี้ต้องติดตามชมติดตามเชียร์ค่ะ

เจอกับเจ้าพยักษ์สิทธิ์สารวัตร

ก็ยังมีฟุตบอลรายการโค้กครับ สิบเก้า ปี
ย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าไทยรัฐทีวีนั้นจะถ่ายท่อสด

ติดตามชมกันวันที่หกกุมภาพันธ์นะครับ

สดทุกวันเสาร์แบบนี้นะครับ

วันนี้หมดเวลาแล้วเราสามคนลาไปก่อน